ไปต้นตะเคียนกันบ้างค่ะคุณตามชาวบ้านกลุ่มนี้
ไปขอโชคขอลาบจากต้นตะเคียน

กลางค่ำกลางคืนมาชุดขาวอย่างนี้ผมไม่วิ่งผมไม่เดินตามหรอกนะ

ตกใจหมดเลยเอาแต่ตามคุณพี่เขาไปนะคะ
ชาวบ้านหมู่หนึ่งบ้านหัวถนนนะคะ
ตำบลหัวถนนอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร

ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินไปหาต้นตะเคียน

นี่ค่ะชาวบ้านกว่ายี่สิบคนเขาเดินทางไปขอโชคกับต้นตะเคียน
จะบอกว่าต้นตะเคียนตรงนี้ยังยืนต้นอยู่นะ
มีความสูงสิบเมตรนะคะสองต้นเลยคุณ
มีอายุเก่าแก่ภายในหมู่บ้านแห่งนี้นะอยู่มานานแล้ว
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านได้ยินเสียงร้องโหยหวนของผู้หญิงยามค่ำคืน
และมีคนเคยฝันเห็นผู้หญิงยืนกวักมือเรียก
มามามาอย่างนี้ติดต่อกันหลายคืนเลย

ปกติเห็นผู้หญิงกวักมือเรียกคุณวิ่งตลอด

น้องใบตองเอาดี
มาดูร่างทรงเขาทำพิธีกันหน่อยนะ
ร่างทรงเริ่มทำพิธีก็มีอาการแปลกนะคะ
คล้ายกับว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างแฝงร่างเนี่ย
ผู้หญิงชุดขาวคนนี้คือร่างทรงนะ
ใช่ไหมอย่างที่บอกแหละปากไม่แดงไม่มีแรงอธิษฐานนะจ๊ะ

ขณะนั้นนะฮะเรียกหญิงชาวบ้านรายหนึ่งมาใกล้

อะไรนั่น มัน ซานตาคลอส อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ซาน ต้าเหรอ
ไม่ใช่เขาบอกว่าโอ้โห
ข้าชื่อเจ้าแม่พิมพา อายุหนึ่งร้อยเจ็ดปี
พวกเจ้าอยากมีโชคมีลาบกันใช่ไหม

โฮโฮโฮโฮ

แล้วจะขอพวกมั่งได้ไหม

ได้เลยเดี๋ยวจะเอารวมเอาแคนมาให้

น้ำส้ม หรือว่าเป็นน้ำแดง

ขอแคนคือเอาแคนอะเพลงแคนหมอแคนอะมาเล่น
อนั่นแหละหรือขอแคนเครื่องดนตรีอะนะ

เพราะว่าเจ้าแม่ขอวงไงอยากให้มีดนตรีมีอะไรแบบนี้เอามาแห่
รอบพระประจำหมู่บ้านเก้ารอบครับ
หลังจากเจ้าแม่แจ้งความจำนงเสร็จปั๊บก็ทำการ
หยดเทียนลงในขันน้ำมนต์แบบนี้

พร้อมกับหยิบน้ำตาเทียนขึ้นมาวางไว้บนฝากระติกสีแดง
เพื่อเพิ่มความชัดเจน
ถ้ามันอยู่ในนั้นในขันอะมัน

ถ้าสีน้ำตาเทียนกับสีขันมันคล้ายคลึงกัน
พอเอามาวางบนกระติกสีแดงปั๊บ
ชัดเจ น โอ้โ ห

จ้าชาวบ้านเขาก็ถ่ายรูปกันไปใช่ไหม
ตีความกันไปส่งไลน์กรุ๊ปกันไป
อย่าลืมไปโพสต์ในโซเชียลจะได้ตามไปกดไลค์กดแชร์